คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะคะไปดูหนุ่มโตโน่กันบ้างค่ะ
ฟอร์มทีมทำวงดนตรีมาหกปีแล้วนะคะ
ส่วนที่เปลี่ยนสมาชิกวงค่ะจากคุณตั้มมือกลองนะ
ยืนยันเลยวงยังไม่ยุบนะคะปีหน้าคลอดอัลบั้มใหม่แน่นอนค่ะ
ใช่คงไม่ต้องมีโตโน่นำหน้าแล้วครับไม่อยากแยกแล้วครับ
พี่หนีดมาช่วยครับ ครับ ตอนนี้ ก็สนุกดีครับ ก็ตอนนี้เรา มีเพลงใหม่อยู่
สองเพลงนะครับที่ กำลังจะปล่อยออกมา
เป็นช่วงที่ต้องช่วยกันทำอัลบั้มให้เสร็จน่าจะประมาณกลางปีหน้าเลยครับ
โอ้โหวงเขานี่จองคิวข้ามยาวไปถึงปีหน้าเลยนะ
เพราะว่าหนุ่มโตโน่เนี่ยเวลาเล่นคอนเสิร์ตกับเพื่อนเนี่ยมีความสุขสนุกมากเลย
แฟนๆชอบกันนะคะ ใช่แล้วค่ะเปลี่ยนไม่ใช่ชื่อโตโน่แล้ว
ก็ดีเหมือนกันนะให้เกียรติเพื่อนร่วมวงจะได้แบบว่าเต็มที่กันสุดเลยนะคะ